คราวนี้นะฮะเราก็มาสำรวจตรวจสอบกันหน่อย
ว่าสถานการณ์ลำไยเป็นอย่างไร
ล่าสุดดาราสาวอย่างคุณพลอยชิดจันทร์นะฮะ
ซึ่งสามีเธอก็ทำธุรกิจอบลำไยแห้ง

แล้วก็เป็นหนึ่งในล้งนะฮะที่รับซื้อลำไยด้วย
ได้ออกมาโพสต์เห็นใจชาวเกษตรกรพี่น้องชาวสวนลำไย
แล้วก็ขอยื่นมือเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้

คุณพลอยได้โพสต์ระบายความรู้สึก

ไม่ได้หลับไม่ได้นอนงานล้นมือล้นเตาจริง
ชาวสวนมาต่อคิวจุดร่อนแต่ละจุด
คิวยาวเกือบสองกิโลนะฮะ
คุณพลอยชิดจันทร์บอกด้วยนะครับว่า
ขอบคุณคุณลุงคุณป้าพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยชาว
คนไทยทุกคนเลยเราทำงานใกล้ชิดกัน
รู้ว่ามันเหนื่อยมันยากลำบากแค่ไหน
เหตุการณ์แบบนี้เข้าใจและเห็นใจทุกฝ่ายมาก

โรงงานในการอบลำไยผู้ประกอบการ
ก็ไม่รู้ว่าจะสู้กันไหวหรือเปล่านะฮะ

ซื้อไปตอนนี้ก็ไม่หวังเรื่องกำไรอะไรเลย
หมายถึงว่าซื้อมาจากเกษตรกรนะนะ
ก็อยากให้เกษตรกรเขาอยู่ได้คุณ
คือซื้อมาอบแต่ก็ไม่รู้จะส่งออกได้หรือเปล่าเหมือนกัน
แต่รับซื้อมาจากเกษตรกรนะครับ
คือสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องช่วยกันนะครับ
พลอยเขาบอกว่าอธิษฐานขอทุกวันเลย
ให้ทุกคนนั้นปลอดภัยผ่านพ้นวิกฤตแบบนี้ไปให้ได้นะครับ

ไทยรัฐทีวีของเรานะฮะก็ พูดคุยเปิดใจกับคุณพลอยชิดจันทร์
เมื่อกี้ยังไม่ได้คุยเหรออ๋อคุณพลอยโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้นะฮะทีนี้เราเห็นคุณพลอยโพสต์เราก็เลยเออ
โทรไปคุยกับคุณพลอยซะหน่อย นะฮะคุณพลอยว่ายัง
เอาฟังแล้วกันครับ ที่เห็นข่าวกันแบบว่าแบบเหมือนตีต้นลำไยแบบให้ลูกร่วงตกลงมาเลยอะไรอย่างเงี้ยคือ
ราคาตอนนี้มันมันค่อนข้างต่ำมากอะไรเงี้ยค่ะก็คือต่ำที่สุดในใน

ราคาที่ซื้อเนี่ยเราก็เหมือนให้ราคาดีกว่าเจ้าอื่นๆอะไรเงี้ยก็คือซื้อแพงกว่ากว่าที่อื่น ก็อยากให้กำลังใจพี่น้องชาวสวนเนาะชาวสวน
ษตรกรชาวสวนลำไยและทุกคนเลยอะค่ะว่า
มันมันเป็นช่วงวิกฤตจ
ริงๆอะทั้งสภาพเศรษฐกิจเอยหรือว่า
แล้วคุณพลอยก็พูดถึงกรณีที่ชาวสวนลำไยเนี่ย
เอาไม้ไปฟาดต้นลำไยเพราะมันเกิดขึ้นในพื้นที่ลำพูนใช่ไหม

โรงงานในการอบลำไยของเธอก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดลำพูนเหมือนกัน
เธอก็เลยบอกว่าจะช่วยในการรับซื้อวันละสามแสนกิโล
โดยเฉพาะเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่อำเภอลีจังหวัดลำพูน
ซึ่งใกล้กับโรงงานของเธอนะครับ
พี่น้องเกษตรกรนะฮะก็เราต้องฝ่าฟันวิกฤตไปให้ได้ไปด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ราคาพืชผลโดยเฉพาะผลไม้มันตกต่ำหลายชนิดเหลือเกิน
ใช่ค่ะนี่พอเราเห็นนะคนที่พอมีกำลังช่วยก่อนหน้านี้
ก็มีดาราสาวคุณแอนทองประสมก็ช่วยเหมาเรื่องมังคุดเนี่ยนะคะไปแจกหลายตันเลย ครับ ครับ